เสามันมาพร้อมกับฉลองรัฐแต่ว่ามันเกิดปัญหา
ปัจจัยแวดล้อมมันเปลี่ยนไปในระยะหนึ่งทำให้การก่อสร้างไม่สามารถทำ
ทำไปในทีเดียวได้นะครับเช่นงบประมาณ
มีหลายปัจจัยที่มันทำให้ล่าช้าออกไป
แต่จะเห็นได้ว่าเสา ก็มาพร้อมกับไอ้ทางฉลองรัช
เสาที่อยู่กลางทางด่วนก็มันก็มาพร้อมเส้นทางนี้แหละครับ
เพียงแต่ว่าอย่างที่ผมนำเรียนว่าพอปัจจัยปัจจัยแวดล้อมมันเปลี่ยน
ทำให้การก่อสร้างเนี่ยมันมัน delay มานานมากไม่ไม่ใช่หมายความว่า
เวนคืนมาแล้วไม่สร้าง เวนคืนมาแล้วตั้งใจจะสร้าง
ตั้งใจขนาดตอกเสาไว้ล่วงหน้า
ทำไมถึงมีการเช่าพื้นที่เดิมเนี่ยบริเวณนี้มันเป็นป่า
มันเป็นป่ารกชัดมาก แล้วก็มี มีอาชญากรรม
มีการขายยาเสพติดทางชุมชนกับทางท้องที่
ว่าช่วงนี้เราควรจะไปปรับปรุงซะไม่ให้มันเป็นป่ารกชัฏ
ก็เลยเกิดมีแนวคิดว่าอ้าวงั้นก็ทำให้มันเรียบ
เพื่อไม่ให้เกิดแหล่งเสื่อมโทรมนะครับ แล้วก็เป็นแหล่งของอาชญากรรม
ก็เกิดเป็นแนวคิดอันนี้มาแต่เป็นการชั่วคราว
เป็นการทำชั่วคราวแล้วก็ไม่กีดขวางต่อการก่อสร้างไอ้สีแดงของเรา
ท่านจะเห็นว่ากิจกรรมวันนั้นจะเป็นกิจกรรมบนพื้นราบ
ไม่มีสิ่งปลูกสร้างลักษณะที่เป็นกีดขวาง
อันนี้คือแนวคิดตั้งแต่ต้นนะครับที่เราให้ผู้เช่าดูแลพื้นที่ไว้ให้เรา
แล้วในสัญญาเช่าก็จะบอกว่าเราจะสร้างนะเพื่อสร้างท่านต้องออก อ่าบอก
บอกล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับบอกล่วงหน้าอยู่แล้ว
ตามเราก็ยืนยันต่อศาลท่านว่าเรายังมีความจำเป็นต้องใช้พื้นที่นั้นอยู่นะครับ
อย่างที่นำเรียนเมื่อกี้ว่ามัน มันชัดเจนมากขึ้นชัดเจนมากขึ้น
แล้วก็หน่วยงานหลักๆหน่วยงาน ทั้งหลายก็ ก็ยืนยันว่ายังมีความจำเป็นต้องก่อสร้างอยู่
ส่วนที่เหลือก็สุดแล้วแต่ท่านนะครับสุดแล้วแต่ศาลท่านว่าท่านจะมีมีคำวินิจฉัยอย่างไร
ขณะที่เรายื่นอุทธรณ์ในขณะเดียวกันเราก็ทำประชาสัมพันธ์รอบ
มีการปักป้ายประชาสัมพันธ์ในพื้นที่รอบๆบริเวณนี้ทั้งหมดนะครับ
ว่า เราจะทำอะไร เรากำลังจะก่อสร้าง interchange ตรงนี้อยู่นะครับ
ในส่วนของในส่วนของในหน่วยเนี่ยเราก็อย่างที่ที่ที่พูดกันเมื่อประเด็นสักครู่ว่าเราทำไปเยอะแยะแล้ว
ทีนี้ประเด็นของของชุมชนเราก็มีการปักป้ายแสดงว่าเราทำเราจะทำอะไรบริเวณนั้นอยู่ อืม
ขณะนี้ก็รอรอคำวินิจฉัยของศาลท่านอยู่ครับค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป